เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่กรณีการเสียชีวิต
จากอุบัติเหตุของน้องน้ำมนต์นะคะ รองนางสาวไทยปีหกสอง
คือเมื่อวานนี้ญาติญาติก็มีการไปรับศพน้องเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนานี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะคุณผู้ชม
นี่ทางเพื่อนก็เอามงกุฎ เอาสายสะพาย
ประจำตำแหน่งของน้องน้ำมนต์เนาะรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
ไปรับศพน้องน้ำมนต์ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีครอบครัวนะคะของน้องน้ำมนต์มนชนิดช่วยบุญวัยยี่สิบสองปี
นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แล้วน้องเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะเป็นรองนางสาวไทยปีหกสอง
ทีนี้ทั้งญาติญาติแล้วก็เพื่อนก็เอาสายสะพายเอามงกุฎมาสวมให้
แล้วก็รับศพขึ้นรถตู้จากโรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น
จะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อุบล

แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
แล้วพ่อแม่ของน้องตอนนั้นเนี่ยนะพ่อแม่ก็บอกว่ายังไม่รู้เลย
ว่าน้องน้ำมนต์กับเพื่อนจะเดินทางไปที่ไหน
คุณแม่นั้นเดินนำหน้าลงไปนะฮะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเทานะครับ

ค่ะแล้วก็คือมันมีช่วงที่เปิดมา
แล้วก็เอาสายสะพายเอามงกุฎออกมาใส่ที่พาน

ทีนี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยพาไปดูจุดที่เกิดเหตุหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ก็มีญาติของผู้เสียชีวิตอีกสองรายนะคะ
ก็คือญาติของนายเกริกฤทธิ์สุกงพงพันคำอายุ ยี่สิบสอง ปี
กับนางสาวกรชดาเสียงใสอายุ ยี่สิบสอง ปี
ที่เป็นเพื่อนของน้องน้ำมนต์เนี่ยเสียชีวิตด้วยเหมือนกัน
นี่ก็เป็นการประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะตามความเชื่อ
แล้วบรรยากาศเมื่อวานก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ครับเพราะว่าสองคนนี้เสียชีวิตคาที่นะฮะในจุดเกิดเหตุเลยนะครับ
ส่วนน้องน้ำมนต์ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไล่ตามลำดับเวลา
ก็เมื่อวานนี้ช่วงประมาณเย็นเนี่ยนะคะ
ร่างของน้องน้ำมนต์ก็เดินทางถึงบ้านเกิดที่อุบล

ซึ่งที่ศาลาชาปนสถานวัดผาสุการามที่อำเภอวารินชำราบเนี่ยนะคะ
ก็มีทั้งบรรดาญาติสนิทแล้วก็เพื่อนของน้องน้ำมนต์เนี่ย
ตกแต่งสถานที่รอรับร่าง
ก็ใช้โทนสีเป็นโทนสีขาว
แล้วในงานนี้นะคะก็มีทั้งข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่
รวมถึงที่จังหวัดใกล้เคียงส่งหลีดมาร่วมไว้อาลัยน้องนะคะ

ทีนี้ตอนร่างของน้องเดินทางมาถึงที่บริเวณศาลาชาปนสถาน
ตอนประมาณห้าโมงสี่สิบนาทีเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยนะคะ
ซึ่งทั้งญาติญาติแล้วก็คนรู้จักเนี่ย
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติก็นำร่างของน้องน้ำมนต์เข้าโรงเย็น
หลังจากนั้นก็ลากสายโยงออกมาให้ญาติ

ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นพิธีที่ทำภายในครอบครัวนะคะ ครับ
ช่วยบุญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรน้ำเกลี้ยง

เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณพ่อก็ตั้งใจว่าจะ
เพ็ญกุศลจนถึงวันศุกร์นี้สิบเก้ากุมภา
แล้ววันเสาร์ก็จะมีการชาปนกิจนะคะ
แล้วคุณพ่อก็บอกว่าคือนักข่าวก็ถามคุณพ่อแหละคุณพ่อ
คุณพ่อมีเรื่องอะไรที่เป็นรางสังหรณ์ไหม
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคุณพ่อบอกแบบนี้บอกว่า
ก่อนคืนเกิดเหตุเนี่ยยังคุยกันในกลุ่มไลน์
แล้วลูกยังขอเงินพ่อไปทานชาบูตามปกติเลย
คือไม่มีรางอะไรบอกเหตุนะคุณพ่อบอกแบบนี้นะฮะแต่ทีนี้เรื่องของคดีครับ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ก็ต้องไปดูเรื่องของการขับเร็วหรือไม่
รวมถึงเรื่องของมี ดื่มแอลกอฮอล์กันมาหรือไม่

ใช่ค่ะเพราะว่าทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
อย่างพันธุ์ตำรวจเอกธนาวัฒน์ดีบุญมีณชุมแพรเนี่ยนะคะ

แล้วก็เบื้องต้นก็ทราบว่าน้องน้ำมนต์กับเพื่อนที่อยู่ในรถเนี่ย
จะไปหาเพื่อนอีกคนที่บ้านพักอยู่ในขอนแก่นนี่แหละค่ะ

จะกลับเข้าในมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะกลับที่พัก
ครับ แล้วตอนขับมาเนี่ยคุณสืบสกุลคุณผู้ชมก็ขับมาด้วยความเร็วสูง
อันนี้สำคัญนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้พอมาถึงสี่แยกตรงคณะนิติศาสตร์
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมีรถกระบะชะลอความเร็วอยู่
คือกระบะเนี่ยเขาจะเลี้ยวขวาแล้วรถที่น้องน้ำมนต์กับเพื่อนเพื่อนนั่งมาเนี่ย
ก็เลยหักหลบเข้าซ้ายทีนี้ตอนหักหลบเข้าซ้ายเป็นเหมือนกับที่เรากราฟิกจำลองเลยนะคะ
คือเสียหลักไปชนกับฟุตปาดแล้วก็ชนต้นประดู่รถก็เลยคว่ำหลังคารถเนี่ยฟาดกับต้นไม้
ถลายลงข้างทางนะคะ แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เลยทำให้กลายเป็นข่าวเศร้า
คนขับเองเนี่ยนะได้รับบาดเจ็บสาหัส ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยสรุปว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
มันมาจากความเร็วของรถค่ะเพราะว่าขับรถประมาทใช้ความเร็ว
พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหากับคนขับรถว่าขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทีนี้เรื่องการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยคือต้องไปตรวจตรวจก่อนนะ
ว่าในเลือดเนี่ยมีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไหมถ้าเกิดว่าเกิน
แน่นอนต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมทีนี้ ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากทางสารวัตรสอบสวนนะคะบอกว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหานายธีรเดช
กุลเขมรังศรีที่เป็นคนขับรถเนี่ยนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อะ
ตรวจสอบรายละเอียดของรถคันที่เกิดเหตุแล้ว ปรากฏว่าชื่อเนี่ย ครับ
ชื่อผู้ครอบครองรถเนี่ยนะเป็นชื่อของพ่อ พ่อของนายธีรเดช
แล้วปรากฏว่ารถคันนี้ขาดการต่อพรบด้วยค่ะคุณก็เลยทำให้คนเจ็บคนตายเนี่ย
ไม่ได้รับการคุ้มครองจากพรบแต่ยังไงก็ตามนะคะ
ตรงนี้จะได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นจากกองทุนทดแทน
ซึ่งเบื้องต้นคนเจ็บก็จะได้รับการช่วยเหลือรายละ สามหมื่น บาท
ส่วนผู้เสียชีวิตจะได้รับการช่วยเหลือรายละ สามหมื่นห้าพัน บาท
ทีนี้ญาติของคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตก็ต้องไปติดต่อที่สำนักงานกองทุน
ขอรับการช่วยเหลือส่วนเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถเนี่ย
ตอนนี้ตัวคนขับเองก็ได้รับบาดเจ็บอยู่ในความดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ตำรวจก็เลยบอกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้น
มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนได้เดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ